อยู่ไหนอะไรเงี้ย โอเค ทุกครั้ง ที่ ฉันคิดถึงเธอ
ใจมันคอยบอกตัวเองอยู่เสมอ
ว่าเธอนั้นเป็นสุขไปแล้ว
ทุกครั้งที่ฉันนั้นเห็นภาพเธอ
วันคืนเก่าๆก็กลับมาเสมอ
มีแต่เธอที่จะไม่กลับมาแล้ว
ว ยังมีอีกหลายสิ่ง ที่ฉันยังไม่เคยพูดสักที และ
มีอีกหลายอย่างที่ไม่เคยทำจนวันนี้
รักรักเธอทั้งหมดของหัว
ใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้าง

ดี อยาก

มี

เธอที่แสนดีว่าชีวิตนี้ฉันมีเธอ ดึงความ
ฝัน พบกัน อีกได้ไหม ครับ สิ่งที่

ก็แผ่นดินของเราครับ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันมาสร้างบ้านเกิดของเราบ้านหลังนี้แล้วก็แผ่นดินของเราเนี่ยครับ
ทำให้มันดีช่วยพัฒนากันในสิ่งที่ตัวเองทำได้ครับ ใครถนัดแบบไหนก็ช่วย
กันทำนะครับ มาจนวันนี้ โอ้คนดีฉันคงได้บอกไปแล้ว ยังมีอีกหลายสิ่ง ที่ฉันยังไม่เคยพูดสักที
และมีอีกหลายอย่างที่ไม่เคยทำจน

รักรักเธอทั้งหมดของหัวใจ
สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน
เธอได้ยินไหมคนดี

ให้ความรู้สึกที่ฉันมี
ส่งไปถึงเธอที่แสนดี
ชีวิตนี้ฉันมีเธอ

จะพบกัน อีกได้ไหม
ยังมีอีกหลายสิ่ง ที่ฉันยังไม่เคยพูดสักที
และมีอีกหลายอย่างที่ไม่เคยทำจนวันนี้
รักรักเธอทั้งหมดของหัวใจ
สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน
เธอได้ยินไหมคนดี
อยากขอ ก็ยังไม่มีนะคะ ที่ไม่เชื่อ ปฏิหารย์ยัง มี ก็ ทำให้ทราบี ให้ ความ รู้สึก ที่ ฉันม
ส่งไปถึงเธอที่แสนดี
จริงนี้ฉันมีเธอ
เราก็แบบตกใจแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจาก
สวดมนต์ให้พี่ปอน เราทุกคนก็ อยากจะพบกัน บอก
รั ก รักเธอทั้งหมด ของหัว ใ จทุกคน ให้กำลังใจมากกว่าเพราะว่าจริงๆตอนนี้เรา อยากบอกว่า พ่อ แม่ว่าทุกคนมีคือ
สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน
เธอได้ยินไหมคนดี
อยากขอ ให้ความรู้สึกที่ฉันมี
ส่งไปถึงเธอที่แสนดีว่า
ชีวิตนี้ฉันมีเธอ ดังความฝัน

แล้วสักวัน จะ ไปหา